เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของขโมยขโจรค่ะมีออกอารวาสไม่เว้นแต่ละวันเลย
ขโมยได้ทุกอย่างจริงๆเมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปแล้วการที่โจรขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขโมยต้นไม้ ล่าสุดมีอีกแล้วค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาขโมยต้นไม้ยกขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไปค่ะ ครับ โอ้โห ดูภาพตามนะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดบริเว

ช่วงกลางคืนเลยดึกๆแบบนี้หลังเกิดเหตุไปสอบถามกับเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณนกเอี้ยงนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยปลูกต้นสาวน้อยปะแป้งเอาไว้ แต่ปรากฏว่าต้นไม้ของเธอเนี่ยหายไป เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะต้นไม้มันออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านทุกวัน ค่ะ เอ้า
ต้นนี้มันหายไปไหนสาวน้อยปะแป้งหายไปไหน
ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็รู้ว่าอ้าวถูกมือดีขโมยไปนั่นเอง
งานนี้เขาก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยโพสต์ก่อน
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่ออยากจะเตือนภัยสำหรับคนที่รักต้นไม้เนาะ
แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้หน้าบ้านนะ
ล่าสุดนะคะก็ยังไม่สามารถหาตัวผู้ก่อเหตุได้นะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ต้องฝากให้ระวังกันด้วยเนาะ
ส่วนคนที่จะเอาไปบอกว่าถึงของมันจะดูเล็กน้อยไม่ได้แพงอะไรมากมาย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะมาเอาของของคนอื่นไปได้นะ
ให้เป็นแค่ต้นไม้แค่กระถางต้นไม้หรืออะไรที่อยู่หน้าบ้านอะ
มันก็ไม่สามารถเดินไปหยิบโดยไม่ขออนุญาตเจ้าของได้นะคะ
งานนี้ก็ต้องเข้าสู่ระบบทางกฎหมายต่อไปแหละ